สมัยก่อนนี้เรามีลูกค้าต่อวันเนี่ยอาจจะประมาณสักร้อยคนสองร้อยคนนะครับ
มันเหมือนกับมันไม่มีงานอะไรที่ไม่มีวันหมดอายุครับ
มันต้องมีวันหมดอายุครับเพียงแต่ว่ามันจะเมื่อไหร่นานแค่ไหน
ผมอิทธิเดชเรืองพาณิชย์พิบาลครับ
ชื่อเล่นใหญ่ เปิดร้านตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ

อาจจะเป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่ส่วนหนึ่งครับ
แล้วก็ หางานทำ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็น่าจะเปิดร้านหนังสือได้ครับ
เล่มแรกที่ซื้อเจ้าชายผมทองสิงห์ดำ
แล้วก็มาถึงหนังสือนิยายพลนิกรกิมหงวนของปออิงคปาลิตเนี่ยครับ

ก็คิดค่าเช่าเป็นวันแรกสองบาท
แล้ววันที่เกินไปเนี่ยเราก็เพิ่มอีกวันละหนึ่งบาทต่อเล่ม

ต่อวันเนี่ยอาจจะประมาณสักร้อยคนสองร้อยคนนะครับ
มันแค่พออยู่ได้จริงๆอะครับสำหรับการเก็บการเหลืออะไรพวกนี้คงไม่มีแล้วครับ
เพราะว่าลูกค้าน้อยกว่าเดิมเยอะมาก
กลุ่มที่ที่ของผมเหลืออยู่เนี่ยถ้าถ้าลูกค้าผู้หญิงก็จะอ่านนิยายนิยายรักอย่างเงี้ยนะฮะ
แต่ถ้าเป็นลูกค้าผู้ชายที่ปัจจุบันผมเหลืออยู่จะเป็นรุ่นอายุประมาณแบบ สามสิบ สี่สิบ อย่างเงี้ยนะฮะ

ถ้ารวมจากราคาจริงๆน่าจะหลายล้านเหมือนกันนะ

เพราะเวลาเราซื้อมาเพื่อให้ลูกค้าเช่าก็ซื้อมาจากราคาปกติอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อยู่ในยุคสมัยที่ยังไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ
และเป็นยุคที่ผมเริ่มต้นซื้อการ์ตูนมาให้ลูกค้าอ่านนะ

เรื่องหนึ่งในหลายๆเรื่อง ที่คนนิยมอ่านมากในในสมัยนั้นนะครับ

เวลาไปตกค้างอยู่กับใครคนหนึ่งนานหน่อย

เรื่องนี้ตำนานฟุตบอลของญี่ปุ่นเลยครับผม

ลูกค้าเล่าให้ฟังก็บอกว่าเรื่องนี้ก็เป็น จุดหนึ่งเหมือนกันนะ
ที่ทำให้ นักฟุตบอลญี่ปุ่น
มุ่งมั่นที่ที่ที่อยากจะ เก่งให้ได้แบบซึบาสะอย่างเงี้ยนะครับ

มีครับสมมติเป็นลูกค้าเราอย่างเงี้ย
เอาไปแล้วก็ไม่ยอมมาเลยไม่ยอมติดต่อ
ติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมี
กับอีกประเภทหนึ่งอันนี้ธรรมดาฮะ

ซึ่งเราก็ขอค่าประกันหนังสืออยู่แล้ว

แต่แต่ที่มี ประทับใจมาก
ก็จะมีลูกค้าที่อ่านกำลังภายในอยู่คนหนึ่ง

ตอนนี้ถ้าถ้ายังอยู่ก็ต้องเจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะ

แกจะมีปากกาเอาไว้เติมให้เลยครับ

ถ้ารุ่นเก่าๆแบบนี้ผมจะขายลูกค้า
เป็นเซตๆไปเลยนะประมาณร้อยหนึ่ง

ต่อเล่มครับแต่ว่าต้องขายเขายกชุดไปเลย

ภาคเจ็ดภาคแปดออกอยู่เลยครับ

นี่ก็น่าจะเป็นอีกตำนานหนึ่งเหมือนกันนะที่สมัยก่อน
เด็กเด็กก็เล็กๆก็ชอบนะฮะ

แล้วอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีหลายๆคนอยากเก็บนะฮะ

รู้สึกว่านักวาดคนนี้คนจะชอบ
เราคุ้นเคยกับการอ่านหนังสือเล่มนะฮะ
พอใช้ในโทรศัพท์อย่างเงี้ย เออ

ทั้งการดูตัวหนังสือแสงจากจอ
แล้วก็การที่จะพลิกกลับไปกลับมาเพื่อจะดูอย่างเงี้ย

แต่สำหรับคนอื่นนี่ความคุ้นเคยของเขาผมไม่แน่ใจ
ก็ยอมรับในเทคโนโลยีอะครับผม
แล้วก็ เข้าใจในพฤติกรรมที่มันจำเป็นต้องเปลี่ยนฮะ
เพราะว่าสังคมเด็กปัจจุบันนี้
เขาเติบโตมากับการใช้โทรศัพท์มือถือ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอะไรที่ที่ที่จำเป็นต้องใช้

เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มโอกาสที่เขาจะได้สัมผัส
มันก็จะลดน้อยลงเขาใช้โทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่ครับ
เดือนหนึ่งถ้าได้กลับมาก็เกินกว่าทุนบ้างนิดหน่อยครับผม
ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะเจ็ดแปดพันหรืออาจจะถึงหมื่นหนึ่ง
ในในบางช่วงจังหวะที่มีลูกค้าหลายๆคนที่กลับมาอ่านเพิ่ม
ขึ้นจากที่เราไม่เห็นเขานานอย่างนี้นะฮะ

ใช่ครับผมที่ทำให้เราอยู่ได้อาจจะเป็นเพราะว่า
เรามีความรู้สึกว่าเรา เราทำเราก็ยังมีความสุขอยู่นะครับ
แต่รายได้มันก็มีความสำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกัน
แต่ณปัจจุบันนี้ ผมอาจจะ ค่าใช้จ่ายไม่ค่อยสูง
เพราะว่าในการดำเนินชีวิตของผมเองก็เป็นคนใช้จ่ายแบบ
ประหยัดมัธยัสถ์ในความเป็นจริงอยู่แล้วนะครับ
มันก็อาจจะไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายอะไรมาก
ทำทำให้สามารถอยู่ได้ก็อาจจะเป็นจุดนี้ก็ได้ครับ
ก็คิดว่าเท่าที่ผมทำได้อะฮะแล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับลูกค้าที่ยังเหลืออยู่อีกส่วนหนึ่งนะฮะ
เพราะถ้าลูกค้าย้ายที่อยู่กันเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับร้านมากครับ
เพราะว่าร้านจะอยู่ไม่ได้เลยถ้าขาดลูกค้า
ผมยังไม่แน่ใจว่าอะไรจะมาถึงก่อนกันครับ

ความจริงก็คิดนะแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะลุงไม่ค่อยมีองค์ความรู้ในเรื่องอาชีพอื่นๆอะไรมากเนี่ย
เราก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าถ้าทำเนี่ยมันต้องเริ่มต้น
พอเริ่มต้นเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ทั้งทุนใช้ทั้งอะไรหลายอย่าง
และความรู้ กับการที่จะประกอบอาชีพนั้นอีก
มันเหมือนกับก็เป็นความเสี่ยงส่วนหนึ่งนะฮะ
แล้วไม่ไม่ไม่ใช่ผมท้อแท้อะไรนะ
ผมรับความเป็นจริงไงฮะว่าเราต้องดูว่าเราสามารถทำอะไรได้แค่ไหน
มันเหมือนกับมันไม่มีงานอะไรที่ไม่มีวันหมดอายุครับ
มันต้องมีวันหมดอายุครับเพียงแต่ว่ามันจะเมื่อไหร่นานแค่ไหน

ผมบอกถึงตอนนั้นถ้าขายไม่ได้ลูกค้าผมคนไหนอยากได้ก็มาเลือกเอาไปเลยครับ
เพราะว่าถึงจุดนั้นแล้วเราคงไม่ได้ทำแล้ว
และสิ่งที่เราจะขายได้เราก็ขายได้เท่านี้ก็พอแล้วครับ
ยังอยากให้ลูกค้าคนไหนที่ที่อยากได้หรือคนที่เขามาขอซื้อนะ
ถ้าขายได้นะก็จะขายให้เขาไป
เพราะมีความรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากกว่าที่จะอยู่กับเราที่จะเก็บเขาไว้เพราะว่าเราชอบเราหวง

ผมว่าความสุขที่ได้อ่านที่ทำให้ได้ความรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้น
ถึงผมจะอายุหกสิบแปดนะคงมีอีกหลายเรื่องที่ไม่รู้ฮะ
มันก็จะจะจะเป็นประโยชน์สำหรับผมถ้าได้รู้เพิ่มขึ้นถึงว่าอาจจะไม่ได้ไปทำอะไรแล้วนะก็ยังดีใจครับที่ได้รู้เพิ่มขึ้นกว่าเดิม